ครับเรามาดูเรื่องของฝนกันบ้านนะครับช่วงนี้ยังต้องเตือนกันอยู่ว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่มีลมกระโชกแรงลักษณะพายุฤดูร้อนเลยแล้วก็หลายพื้นที่มีฝาผ่านี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับฝาผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงลงมาหน้าบ้านของคุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าเล่าให้ฟังบอกโอ้โหมันเปรี้ย
ต้องวิ่งหนีเลยเพราะกลัวไฟจะลุกไหม้บ้านด้วยนะฮะนี่แหละครับหลังจากที่ฟ้าผ่าที่หน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งติดถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มสักบ้านถ้ำแก้วตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าฟ้าเนี่ยมันผ่าลงมาโดนหม้อแปลงไฟฟ้าหน้าอู่สายไฟนะขาด
แล้วก็มีประกายไฟที่ไม่ได้ลุกไหม้นะครับ เอ่อเข้ามาที่อู่อยู่หลายคัน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องมาซ่อมสายไฟที่ขาดนะฮะเป็นการเร่งด่วนเลย และอย่างที่บอกไปคุณป้าสุดใจทักชนะพัฒน์อายุ หกสิบ ปี เป็นเจ้าของบ้านที่ไอ้เสาไฟมันอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับช่วงค่ำของ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ช่วงนั้นฝนตกหนักนะครับ ก็ยืนดูเพราะว่ากลัวน้ำมันจะไหลเข้าบ้าน
คุณป้าบอกไปยืนส่องดูเลยแต่ตอนนั้นตกใจแทบช็อกเลย
เพราะว่าฟ้ามันผ่าเปรี้ยงตุ้มตุ้มตุ้มฟังคุณป้าเขาเล่าดีกว่านะฮะ
เนี่ยคุณป้าบอกโหเป็นเหตุการณ์ประทึกจริงเลยนะฮะ
เพราะว่าตัวเองก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดเหมือนกันนะครับ
คุณป้าสุดใจบอกว่าถึงวันนี้ยังรู้สึกกลัว
ไม่กล้าเดินไปหน้าบ้านเลยเพราะเจอเหตุการณ์แบบที่เห็นนะฮะ
ก็คือทั้งฟ้าผ่าลงมาระเบิดตุ้มเนี่ยนะฮะ
ทีนี้พอฝนตกฟ้าร้องนะคุณป้าก็จะระแวงเลยคุณ
มันเหมือนฝังใจก็จะมองไปตรงหน้าบ้านมองไปตรงเสาไฟนะครับ
ที่ไฟมันลุกไหม้ตลอดเวลานะฮะ
ช่วงนี้เรื่องของฟ้าผ่าเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ